วันนี้หลายคนเนี่ยก็จะเดินทางไปทำบุญด้วยแล้วก็แก้ชงด้วยครับ

เราสองคนก็แต่งแดงคือรับปีใหม่เลย

หลายคนรีบไปแก้ชงแล้ววันนี้คนก็เยอะมาก

ทั่วประเทศก็คงจะคึกคักไม่แพ้กันครับ
บรรยากาศมีทั้งคนไทยแล้วก็ไทยเชื้อสายจีน
แล้วก็ชาวจีนเดินทางมาทำบุญแก้ชง
ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีนักษัตริย์
คือปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนั่นเองนะครับ

ถ้าว่ากันด้วยหลักความเชื่อทางโหราศาสตร์

โหรศาสตร์ของจีนคำว่าชงภาษาจีนแปลว่าการปะทะ
ดังนั้นปีชงคือปีที่อาจจะมีการปะทะเกิดขึ้น
เขาก็เลยมีความเชื่อว่าคงต้องแก้ชง
อย่างน้อยผ่อนหนักให้เป็นเบาครับ

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนักศัตริย์ที่ถือว่าเป็นปีชงแบบ
ชงตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ชงเต็มคือปีรากา
ระกาคือไก่นั่นเองนะครับ นี่ชงตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะค่ะ
ในขณะเดียวกันก็จะมีปีชงร่วม

อาจจะมีสัดส่วนน้อยกว่านั้น
หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ครับ
คุณผู้ชมครับปีรากาใครที่ชงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์บ้าง

ก็คือทุกๆหนึ่งวงรอบ สิบสอง ปีครับนี่นะฮะสำหรับปีรากา
ในขณะที่ชงร่วมเนี่ยก็ได้แก่คนที่เกิดปีพศสอง

ทางด้านของคุณนรมนจิตศิลป์อายุ สามสิบแปด ปี
มาจากชนบุรีครับมาทั้งครอบครัวเลยฮะ
บอกว่าตั้งใจมาทำบุญวันขึ้นปีใหม่
ที่วัดเล่งเนยยี่และแก้ชงด้วยครับ
ตัวเธอเนี่ยเกิดปีชวดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถือว่าเป็นปีชงร่วม
แล้วเธอก็เชื่อว่าถ้าทำพิธีแก้ชงแล้ว
ชีวิตจะมีแต่เรื่องราวดีและแคล้วคลาดปลอดภัยครับ
ก็คือปีเกิดปีสองเจ็ดอะค่ะก็คือจะเป็นปีชงปีชงด้วยอะค่ะค่ะ
ก็เลยมาไหว้ค่ะแล้วก็ขอพรด้วย ค่ะ

เรียกว่ามันจะดีประสบความสำเร็จต่อไปค่ะทุกเรื่องค่ะ
หน้าที่การงานทุกอย่างเลยค่ะ
พอทำบุญแก้ชงเสร็จแล้วก็จะยิ้มได้สบายใจนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่ร้านขายเครื่องเส้นไหว้ขอพรแก้ปีชง

คุณดวงพรกฤษณมรกฏอายุ สี่สิบห้า ปี
คนดูแลร้านเขาบอกว่าแบบนี้ครับปีนี้ขายดีมากเลย

เครื่องเส้นไหว้ราคาก็จะสนุนราคาชุดละร้อยถึงร้อยสามสิบบาท
มีทั้งเส้นไหว้ขอพรแล้วก็เส้นไหว้แก้ปีชง
อาจจะต่างกันในบางอย่างนะครับ
ส่วนใหญ่นิยมไหว้องค์ไถ่สวยเอี๊ยะ
ก็คือเทพที่คุ้มครองดวงชะตาองค์ไทยสวยเอี๊ยะนะครับ
อีกหนึ่งองค์ชื่อคล้ายกันไฉสิงเอี๊ยะ
ชัยสิงเอี๊ยนี่คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ขอเงินขอทองต่างแล้วก็ยังมีเทพเจ้าอื่นครับ
ซัมปกหกโจ้เทพสามพระองค์เทพแห่งการงานสุขภาพ
หลังจากทำพิธีไหว้จุดทูบบูชาจุดเทียนอะไรเรียบร้อย
จะมีการนำกระดาษมาปัดตัวแก้ปีชง
วัดเล่งเน่ยี่เขาจะมีคำแนะนำและวิธีการบอกครับ
ว่าปัดทางไหนไปทางไหนปัดทั้งหมดกี่ครั้ง
ลองฟังคนที่เขาดูแลกิจการร้านกันหน่อยครับ
ท่านท่านระบุตัวสองรบชายสีเยียะนะคะ
ซึ่งองค์เทพไทยสวยก็คือองค์เทพสำหรับปีชงโดยเฉพาะ
เป็นการฝากดวงเพื่อให้ท่านช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี
แล้วก็ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยส่วนองค์ไฉซีเอี๊ยะ
ไม่ว่าจะเป็นค้าขายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
แล้วจะมีซัมโปะหกโจ้เทพสามพระองค์
เป็นเทพเกี่ยวกับการงานสุขภาพ

นี่คือที่วัดเล่งเนยยี่นะครับอ้าว
ถนนตนากรุงเทพแถวเสาชิงช้าครับ

ประชาชนเนืองแน่นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
ไปไหว้สารเจ้าพ่อเสือแล้วก็แก้ปีชง

คุณนัชชาชัยบินอายุสี่สิบเอ็ดปี
เธอมาจากแถวย่านพระรามสองครับ
ย่านนั้นรถจะติดหน่อยแต่ก็ฝ่ารถติดมา
แต่ช่วงนี้โชคดีฮะช่วงวันหยุดปีใหม่
รถอาจจะไม่ได้ติดมากเหมือนกับก่อนหน้านี้
มาตั้งใจแก้ปีชงแล้วก็ไหว้สารเจ้าพ่อเสือด้วย

ค่ะ ดีค่ะดีเหมือนกันค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี

ก็ไหว้อะไรพวกนี้ค่ะ
ถวายของไหว้เพื่อให้จิตใจเราดีขึ้นค่ะ